ชิงประธานรัฐสภานะครับ

คุณวันมุธมัธนอมธาว่ายังไง

แต่คุณผู้ชมฮะวันนี้มีการประชุมภายใน

เพื่อสรุปเรื่องของการจะส่งใคร

จริงใช่ไหมหลังจากที่จริงเมื่อวานนี้น่าจะได้ข้อสรุป

นี่อีก๒๕นาทีนะคุณผู้ชมฮะ
เที่ยงนี้เพื่อไทยจะเคาะออกมา

หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยเดินทาง
เข้าที่พักนะครับคุณแพทองทานชินวัฒน์นะฮะ

เช้าเลยนักข่าวเนี่ยวิ่ง

ถามว่าคุณอุ้งอิ๊งวันนี้เนี่ย
เข้ามาฟังเขาเคาะกันใช่ไหม

กรรมการบริหารพักก็แน่นอนฮะ
คุยเรื่องของประธานสภานะครับ

แต่เดี๋ยวเจอกันนะคะหลังจากพูดคุยเสร็จสิ้นแล้ว

ฟังคุณอุ้งอิ๊งก่อนขึ้นลิฟต์นะฮะ
ขึ้นไปให้กำลังใจกกบหด้วยไหมคะคุณอิง
นี่ไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอนะ

นี่คุณตายสิริวัลเสียงคุณตายสิริวัลสัมภาษณ์

ทีนี้ดูทางด้านรองหัวหน้าพักเพื่อไทยหน่อยค่ะ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยก็ตอบคำถามถึงกระแสข่าวนี้นะ
บอกว่ายังไม่ได้สรุปอะไรเดี๋ยวต้องรอฟังความเห็นของสสก่อน
แล้วก็ยังพูดแบบนั้นไม่ได้คือเราพยายามคิดหาทางออกที่ดีที่สุด
ซึ่งก็ยืนอยู่บนหลักการรักษาเจตจำนงของประชาชน
แล้วก็รักษารัฐบาลประชาธิปไตยเอาไว้
ประชาชนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ร่วมมือกัน
ทีนี้ก็เลยถามคุณภูมิธรรมนะว่าถ้าเกิดผลประชุมน่ะ
สสเพื่อไทยมีมติว่าประธานสภาต้องเป็นของเพื่อไทยเท่านั้นน่ะ
แล้วคุณภูมิธรรมก็เลยสวนกลับมาก่อนเลยว่าอย่าเพิ่งท่าสิ
อย่าเพิ่งท่าให้รอฟังของจริงอย่างเป็นทางการก่อน
คำว่าท่าเนี่ยมักจะมีปัญหาตลอดเลย
ถ้าเราไปท่าท่าอย่างนู้นท่าอย่างนี้เนี่ยโอ้โห
ก็คุณที่ผ่านมาคือท่าไปแล้วปุ๊บ
พอพอเขาตอบกลับมามันก็กลายมาเป็นประเด็นอีกอะค่ะ
เพราะฉะนั้นบอกว่าให้รอฟังของจริงอย่างเป็นทางการดีกว่า
นี่ให้ความสำคัญในการประชุมทั้งสองส่วนนะ
ทั้งที่ประชุมสอสอแล้วก็กรรมการบริหารพัก

ถ้าเกิดว่าทั้งสองเนี่ยมีมติยังไง
คณะเจรจาจากเพื่อไทยพร้อมเดินตามมตินั้น
เออเนี่ยฮะคุณภูมิธรรมรองหัวหน้าพักก็ยังตอบกลางๆอยู่นะ
แต่คนที่เหมือนจะตอบออกมา
เขาใช้คำว่าเหมือนจะหลุดหรือเปล่าไม่รู้นะ
ก็คือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจค่ะสส

บอกว่าเอ๊ะเรื่องของรายชื่อที่มีคนถาม
ก็ว่าจะมีการเสนอชื่ออาจารย์วันนอร์เนี่ย
ทางด้านคุณสุริยะบอกว่าก็คิดว่าพรรคน่าจะเสนอชื่อนี้นะ
เพราะเป็นทางออกที่ดีพักอยากจะเห็นการเมืองเดินหน้า
ส่วนคิดว่าพรรคก้าวไกลจะรับข้อเสนอนี้หรือไม่
คุณสุริยะตอบไหมลองฟังค่ะ
พรรคเราเองอยากจะเห็น ทางการเมืองเดินหน้าต่อไปได้นะครับ
เพราะฉะนั้น เราก็คิดว่าถ้าเป็นทางออกที่ดี
ก็ในเมื่อทางพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลยังมีข้อสรุปไม่ลงตัว
เราก็จะเสนอคนกลางไป
แต่ว่าตอนนี้ได้ทาบ
ทามอาจารย์วันนอร์หรือยังคะหรือว่ายังไม่ได้พูดคุยหรือว่า

ในเบื้องต้นมีการคงมีการพูดคุยกันแล้วครับ
อ่าส่วนคุณเศรษฐาทวีสินนะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย
ก็มาเหมือนกันนะฮะมารับฟังการประชุมกรรมการบริหารพักนะครับ
โดยบอกว่าคาดหวังว่าการหาบรือตำแหน่งประธานสภา
ผลจะออกมาในทางที่ทุกฝ่ายพอใจ
ควรใช้เหตุผลคุยกันโดยยึดเป้าหมายหลัก
คือรัฐบาลต้องเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะครับ
ถามว่าอาจารย์วันนอร์มีความเหมาะสมหรือไม่
คุณเศรษฐาบอกว่าตอบยากเพราะตอนนี้มีการโยนชื่อมาหลายคน
หากมาจากพักก้าวไกลหรือมาจากพักเพื่อไทย
หรือมาจากคนกลางก็มีคนได้และคนเสียทั้งนั้นนะฮะ
จึงอยากจะวิงวอนว่าไม่ว่าผลจะออกมาทางไหนก็ตาม

นี่คุณเศรษฐาบอกแบบนี้ยอมกันบ้าง
เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาตินะครับ ค่ะ ถ้าเกิดมาจากพรรคก้าวไกลหรือมาจากพรรคเพื่อไทย
กลาง มันก็มีคนได้มันก็มีคนเสียทั้งนั้นนะครับ
ก็ตามทีเนี่ยขอให้ทุกฝ่ายเนี่ย ยอมกันบ้างนะครับแล้วก็เพื่อประโยชน์สูงสุด ของประเทศชาติ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศของทางฝั่งเพื่อไทยไปแล้วเอ๊ะที่พรรคก้าวไกลนี่บรรยากาศเป็นยังไงบ้างเพราะว่าตอนต้นรายการเนี่ยเราก็เจาะวินโดว์ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะบรรยากาศก็ยังคงเงียบเหงาละค่ะไม่ได้มีสมาชิกไม่ได้มีส ครับครับครับ
การของพรรคนะคะเพราะอย่างที่บอกไงเดี๋ยวก็ต้องรอรอความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นช่วงนี้เนี่ยแหละ ค่ะ ครับ ตอนนี้ พรรคก้าวไกลกำลังสะกด รอเรือออ่าง รอรอรอนะฮะรอว่าเพื่อไทยเนี่ยจะมีท่าทีอย่างไรคุณ ผู้ชมฮะ เออรอ รอ ค่ะ
ล่าสุดนะฮะอาจารย์วันนอร์คุณวันมุธมัธนอมธาสส.
บัญชีรายชื่อและหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติเปิดเผยถึงกระแสข่าวตรงนี้
ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแล้วนะครับอาจารย์วันนอร์เนี่ยนะฮะ
ท่านเป็นอดีตประธานรัฐสภา ท่านเป็นอดีตประธานรัฐสภานะ
ใช่ค่ะเป็นอดีตประธานคนที่ยี่สิบสี่นะ ใช่ฮะเนี่ยท่านเนี่ย
ให้สัมภาษณ์แล้วนะฮะเปิดเผยถึงกระแสข่าวล่าสุดที่ระบุว่า
พักเพื่อไทยเตรียมเสนอชื่อเพื่อเป็นตัวกลางยุติปัญหากับพักก้าวไกล
บอกว่าผมยังไม่ทราบ ยังไม่มีใครติดต่อมา
และทั้งสองพักการเมืองแกนนำจัดตั้งรัฐบาลคือเพื่อไทยและก้าวไกล
ต้องคุยกันเพื่อหาข้อสรุปที่ชัดเจนว่าทางออกแบบไหนจะดีที่สุด
ในการ หนึ่ง ตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยและ สอง ส่งชื่อคนที่จะชิงประธานสภา
อะไรที่เกิดความล้มเหลวเราต้องช่วยกันแก้ไข
แล้วก็บอกว่าเราเสียเวลาที่ประชาชนรอคอยและเสียดายสิ่งที่เขามอบหมายงานมาให้เรา
โอ้นี่แหละค่ะแล้วก็บอกด้วยนะบรรยากาศที่มีการคุยกันน่ะ
เมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างเขาบอกจริงเมื่อวานก็ราบรื่นนะ
คุยกันด้วยเหตุแล้วก็ผลพักเพื่อไทยก็ชี้แจงต่อที่ประชุมไง
ว่าในพักเนี่ยมีบุคลากรประสบการณ์สูงก็เลยจะขอใช้เวลาในการทำความเข้าใจ
เพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันซึ่งตัวแทนของทุกพักก็เข้าใจ
อันนี้คือที่อาจารย์วันนอบอกนะ
ใช่ฮะถอดคำออกมาง่ายนะคืออาจารย์วันนอร์บอกว่า
ผมบอกจริงนะผมไม่ได้อยากเป็นตั้งแต่แรกนะฮะ
แม้แต่รัฐมนตรีก็ตามผมก็ปฏิเสธไป
ผมขอทำหน้าที่หัวหน้าพักผมว่าผมพอแล้วผมเป็นทุกอย่างแล้ว
แต่ถ้าจำเป็นเพื่อให้ประชาธิปไตยเดินหน้าไปได้
ก็ยินดีที่จะรับฟังนะครับแต่ต้องฟังเสียงของทั้งก้าวไกล
และเสียงของประชาชนด้วย
อาจารย์วันนอร์เป็นประธานสภาคนที่ยี่สิบนะ
สมัยที่อยู่ความหวังใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกคนนึงนะฮะที่ ถูกจับตามองก่อน
อันนี้ก็มีจริงมีรายชื่อออกมาเหมือนกันนะว่าอาจารย์วันนอร์น่าจะเหมาะสมท่านเคยเป็นแล้วนะครับ
แต่ถ้ามองไปถึงสูตรตอนนี้เอาแค่ถึงตอนนี้ก่อนเที่ยงนะ
ก่อนเที่ยงสูตรมันเป็นยังไงบ้างคุณ
สูตรที่หนึ่งก็แน่นอนฮะทางด้านของพักก้าวไกลเป็นผู้เสนอหมออ๋อง
หมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดานะฮะอันนี้สูตรหนึ่ง
ส่วนสูตรสองอันนี้คือรายชื่อก็บอกมาแล้วไงถ้าเกิดก้าวไกลเป็นแบบนี้
ฝั่งเพื่อไทยเนี่ยคุณสุชาติตันเจริญสสพรรคเพื่อไทยที่ท่านก็เคยมีประสบการณ์
เคยเป็นรองประธานสภามาตอนปีสี่แปดกับตอนปีหกสอง
สมัยนะ ตีกลางท่านนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นการเสนอในนามของพรรคต่างขั้ว นะครับ ใช่ ค่ะค่ะ
สูตรสามก็คือคุณชูศักดิ์สิรินินนะฮะที่ก่อนหน้านั้นก็มีรายชื่อออกมาว่า
พักเพื่อไทยจะเสนอเองเข้าไปเลยหรือเปล่า
เป็นคนที่ดูแลด้านกฎหมายของพักก็เป็นรายชื่อหนึ่ง
เป็นคนที่เสนอสู่สิบสี่บวกหนึ่งนี่แหละ
บอกว่าจะให้มีสิบสี่ตำแหน่งกับบวกหนึ่งประธานสภานะคะ
แล้วก็สูตรสี่ อาจารย์วันนอร์ ก็คืออาจารย์วันนอร์
เรื่องนี้นะอาจารย์อีกท่านจะว่ายังไง
อาจารย์สุภาพ อาจารย์สุภาพจะว่ายังไงบ้างนะฮะ